แหมจับมือกันฝ่าฟันความรักมาได้ถึงสี่ปีแต่ก็ไม่วายค่ะ
เกลียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์แซะคอมเมนต์แซว
นี่ถ้าเอาจริงนะคุณผู้ชมอ่านออกอากาศไม่ได้เลยอะบรรดาคอมเมนต์ต่างนะคะ
คือต้องบอกว่าพี่ปูกับน้องนุ๊กซี่เนี่ยเขาอายุห่างกันถึงสิบแปดปีใช่ไหม
แล้วก็ฝ่าฟันมรสุมข่าวเมาส์มาได้ถึงสี่ปี
ก่อนหน้านี้ก็เลยโพสต์รูปหวานฉลองครบรอบพร้อมด้วยข้อความสุดสวีท
ซึ่งพี่ปูเองเนี่ยบอกว่าคุยกันดียันปีที่สี่
สัมผัสได้ถึงความห่วงใยและความพยายามเข้าใจในเรื่องบางเรื่อง
ที่ไม่น่าจะมีคนเข้าใจได้เลย
ขอบคุณที่อยู่ดูแลกันในทุกช่วงเวลานะคะ
เราได้ไปต่อค่ะเฮ่
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมหวานกันไม่ทันข้ามวัน
ก็เจอเกลียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์ก่อกวนทันที
ซึ่งก็มีคนอื่นเข้ามาตอบกลับแทนนะคะว่า
โพสต์ลอยโดนฟ้องไม่รู้ตัวนะ
ด้านพี่ปูเองก็เลยแคปข้อความดังกล่าวนะคะ

แคปชั่นไว้ว่าเอายังไงดี
หัวข้อข่าวเข้ามาดีพร้อมให้เครดิตไทยรัฐเราด้วย
ซึ่งก็มีเพื่อนนักร้องอย่างพี่เจเจตรินพี่อิงอาชิตะพี่จอยทีสเกิร์ต
ส่งข้อความมาให้กำลังใจกันเพียบเลยนะคะ
คือจะบอกว่าเข้าไปดูข้อความแล้วแหละ
อ่านออกอากาศไม่ได้จริงนะคะคือมัน
การเหมือนเป็นเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะคะ
และที่สำคัญเขาลงรูปแฟนมันเป็นอะไรเหรอ

ระวังนะถ้าพี่ปูเขาเอาเรื่องนี่หนักเลยนะคะ
แล้วก็พี่ปูกับคุณนุ๊กซี่เขาก็ไม่ได้ว่าแอบคบกันนะคุณผู้ชม
คบกันมาตั้งสี่ปีแล้วแล้วก็เปิดเผยกันมาตั้งนานแล้วด้วยแหม
ลุคใหม่พี่ปูแบบนี้คิดว่าไอดอลเกาหลีอยู่เหมือนกันนะคะ